บรรดาผู้โดยสารและลูกเรือของสายการบินอียิปต์แอร์ที่ถูกจี้ให้เปลี่ยนจุดลงจอดเป็นประเทศไซปรัสเมื่อวานนี้นะคะ
ได้รับการเปลี่ยนเครื่องรวมทั้งนำตัวเดินทางต่อไปยังจุดหมายอย่างปลอดภัยแล้ว
ท่ามกลางความยินดีของญาติญาติค่ะ
จากเมืองอเล็กซานเรียมุ่งหน้าสู่กรุงไคโร
แต่ถูกคนร้ายจี้เครื่องบินไปลงจอดที่เมืองลานากาของไซปรัส
พากันเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางที่สนามบินนานาชาติกรุงไคโรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความดีใจของบรรดายญาติที่ไปรอรับที่สนามบินค่ะ
รายงานระบุว่าเครื่องบินลำนี้ประกอบด้วยลูกเรือ สิบห้า คนและผู้โดยสาร หกสิบหก คน
เป็นชาวต่างชาติ ยี่สิบเอ็ด คน โดยทุกคนปลอดภัยดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีเชอริฟ อิมาเอลของอียิปต์นะคะได้เดินทางไปต้อนรับทุกคนด้วยตัวเองค่ะ
ด้านกัปตันโอมาอัลกามาลนะคะซึ่งเป็นนักบินของเครื่องบินลำนี้กล่าว
ขอบคุณพระเจ้าที่เหตุการณ์จบลงด้วยดี ทุกคนปลอดภัย คนร้ายถูกจับกุม
ก่อนหน้านี้สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของไซปรัส
เผยแพร่ภาพของผู้โดยสารและลูกเรือ
บางส่วนที่ได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อน
ในขณะที่คนร้ายที่ตำรวจระบุว่ามีเข็มขัดระเบิดปลอมได้ถูกจับกุมตัวไปสอบปากคำ
ในขณะที่ยังไม่ทราบแรงจูงใจที่แน่ชัด
แต่พบว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าคนร้ายยื่นข้อเสนอ
ขอพบและยื่นจดหมายกับอดีตพันรยาที่ไซปรัส
ในขณะที่บางกระแสระบุว่า
เขานั้นเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษหญิงในเรือนจำที่อียิปต์ค่ะ